อะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับ
ไปดูคุณลุงขายไอติมท่านหนึ่งไม่ได้ขายไอติมธรรมดา
แต่ว่าขายไอติมโป๊ะชึ่งสามสามช่า
อะไรจะขนาดนั้นเอาไปดูลีลากันหน่อยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าตีจนไอติมละลายแล้วครับ
จะได้ขายไหมคะ ขายสิ
สิแต่ว่านี่เป็นวิธีเรียกลูกค้าครับ
เป็นลีลาการขายไอศครีมของคุณลุงประชิดพวงสร้อย

ที่เขาไปถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ไปแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลนั่นแหละครับ
พอเราไปเห็นมาปุ๊บอุ้ยติดอกติดใจเลยนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันหน่อย
ว่าจังหวะแบบนี้มันโป๊งชึ่งสามช่าลีลาแบบหมอลำอาชีพชัด
นี่เป็นไงเรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับผู้คนในระแวกนั้นนะครับ
ผมเดาดูนะน่าจะอยู่แถวดินแดงกรุงเทพมหานครนี่แหละ

คือมีคนเคยเจอแกอยู่ที่นั่น
ถ้าเจอลุงที่ไหนก็บอกกันหน่อยนะครับฝากแจ้งเตือนกันด้วย
จะได้ไปซื้อไอศครีมเออเห็นแบบนี้แล้วมันก็อยากจะช่วยเหลืออุดหนุนคุณลุงเขาซะหน่อยนะ
เดี๋ยวจะไปเต้นก็ได้ เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้จะขายอะไรนะครับ
มันต้องมีจุดเด่นเอกลักษณ์เพราะว่าปัจจุบันนี้ธรรมดาเนี่ยนะโลกไม่จำ
ค่ะมันต้องสร้างความสนุกและสร้างสีสันแบบนี้ นี่พอไปโพสต์ในโลกโซเชียลนะคอมเมนต์ คอมเมนต์ค่ะ
เต็มเลยดูหน่อยดิแล้วมีคอมเมนต์แบบอีสานบ้านเฮาด้วย
เดี๋ยวฉันขออ่านเองนะไหนดูไหนดูใกล้มีบอกว่า
ได้อิ่มท้อง ได้ม่วนหูหัวใจคึกคักสุดยอดเด้ออ้ายคนสร้างความสุขนี่
หมายถึงว่าได้อิ่มท้องอิ่มใจสนุกสนานคึกคักมากเลยเขาก็ชื่นชม